แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาได้เงินไปหกล้าน
แต่เกิดอาการงอนกันไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของเงินทั้งสองฝ่าย

ฝ่ายหญิงก็ไปแจ้งความฟ้องร้องกันไป
สุดท้ายถึงแม้จะมีการตกลงว่าจะแบ่งกันคนละสามล้านก็ตาม

มีภรรยาหลวงของผู้ชายคนนี้ออกมาบอกว่า
ฉันเป็นเมียของเขาฉันต้องการเงินทั้งหมดกลับคืนมา

โอ้โหเรื่องราวมันก็ไม่จบอะ
มันชุนละมุนมันอลละเวงมันวุ่นวายมากขึ้นเหลือเกินนะคุณทัศนัย

เรื่องของการนอกใจผู้หญิงก็มาเป็นชู้

มันก็แน่นอนต้องติดตามยาวคุณผู้ชมเรื่องนี้
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่เป็นข่าวมาแบบนี้
พอเรื่องมันแดงก็เลยกลายเป็นเรื่องโป๊แตก
เมียหลวงเนี่ยเลยมารู้ว่าอ้าวที่แท้สามีฉันไปแอบมีกิ๊กไปแอบมีน้อย
แล้วเมียหลวงเขาก็เลยไปปรึกษากับทนายเดชาใช่ไหม

แต่พอลงหนังสือพิมพ์ลงข่าวไปเมียหลวงรู้เลย
ทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์บอกว่าได้รับการติดต่อจากผู้หญิง
ซึ่งอ้างว่าเป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายของผู้ชายคนนี้ก็คือนายวิจักร
นายวิจักรอายุสามสิบสี่ปีถูกรางวัลที่หนึ่ง
ในส่วนของภรรยาหลวงเมียหลวงเนี่ยยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยติดตามพฤติกรรมสามีตลอด
สงสัยว่าสามีจะมีชู้แต่ยังจับไม่ได้
บ่อยครั้งที่เธอกับสามีตอนกลางคืนเนี่ยอยู่ด้วยกันแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมา
สุดท้ายมาดูว่าอ๋อผู้หญิงคนที่เป็นข่าวนี่แหละชอบโทรมา
แต่สามีบอกว่าเฮ้ยเป็นแค่เพื่อนเพื่อนร่วมงานเท่านั้น
ตัวเองก็ปล่อยผ่านไป
แต่พอเป็นข่าวเรื่องของลอตเตอรี่เป็นข่าวเป็นโคนเป็นข่าวโคมคึกโคมขึ้นมา
ว่าผู้หญิงไปฟ้องร้องผู้ชายเรื่องของลอตเตอรี่อะไรแบบนี้
ทำให้เธอโอ้โหความลับมันไม่มีในโลกไง
จับได้คาหนังคาขาวเพราะเธอคือเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
มีทะเบียนสมรสด้วยก็มีความประสงค์จะฟ้องร้องทั้งสองคน
โดยจะฟ้องสามีข้อหานอกใจและฟ้องฝ่ายหญิงว่าเธอเป็นชู้กับสามีฉัน
รวมทั้งภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถจะฟ้องร้อง
เอาเงินรางวัลตรงนั้นกลับมาได้เพราะว่าถือว่าเป็นสินสมรส
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเงินนั้นเป็นของผู้ชายเป็นคนไปซื้อมา
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีสิทธิ์ในเงินจำนวนนั้นด้วยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ที่ไปแจ้งความเนี่ยเป็นภรรยาน้อยของเธอ นะครับนะแล้วก็มาเป็นชู้กับสามีตัว
สลากหกล้านเนี่ยเป็นสินสมรสนะไม่สามารถจะเอาไปยกให้หญิงอื่นได้และก็จะเรียกเอาเงิน ที่สามียกให้กับผู้หญิงคนนี้จำนวนสองหรือสามล้านเนี่ยคืนเพราะว่าเมียไม่ได้ยินยอมด้วย
ไปกันใหญ่แล้วครับ นอกจากนี้จะดำเนินคดี
ที่ว่ามายุ่งกับสามีตัวเองในความผิดฐานชู้
นี่คือทนายเดชาก็มีการไลฟ์แล้วก็มีการบอกถึงเรื่องนี้
ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะบอกว่าคดีนี้เนี่ย
ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสใครซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ถือว่าเป็นของคนนั้นมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ร่วมกัน
ยกเว้นว่าร่วมกันซื้อสลากด้วยกันทั้งสองคน
คือแปลว่าสมมุติถูกหนึ่งใบหนึ่งใบแปดสิบบาทอาหารกันคนละครึ่ง
ละสี่สิบบาทอันนี้สามีภรรยาถึงจะเป็นเจ้าของ
มีกรรมสิทธิ์ร่วมกันแต่ว่าเรื่องนี้ทนายเดชาบอกว่า
ก็จะต้องดูนะสามข้อค่ะคุณผู้ชมหนึ่งสามีภรรยา
จดทะเบียนสมรสกันหรือไม่ถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียน
ใครซื้อคนนั้นก็เป็นเจ้าของคนเดียวถึงแม้ว่าจะเป็น
สามีภรรยากันเพราะว่าไม่ใช่การทำมาคือเหมือนกับ
ไม่ได้ทำร่วมกัน เออมันไม่ได้หามาได้
ซึ่งจากเรื่องนี้ถ้าผู้หญิงคนนั้นที่เป็นภรรยาน้อยเป็นคนซื้อ

ถ้าเป็นของผู้หญิงก็เงินทั้งหมดที่เป็นรางวัลก็จะเป็นของเขา

เพราะว่าเขาไปลงบันทึกประจำวันรวมถึงเซ็นชื่อข้างหลัง
ถ้าเกิดว่าจดทะเบียนสมรส

ถือว่าเป็นสินสมรส
ทั้งสองฝ่ายมีส่วนได้เท่ากัน เอออันนี้คือกรณีถ้าจดทะเบียนสมรสนะและสามเอาเงินของใครไปซื้อถ้าเกิดว่าซื้อคนเดียวแน่นอนเป็นของคนนั้นแต่ถ้าเกิดเอาเงินร่วมกันซื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของทั้งสอง อืม ครับ โอ้โฮ มัน มัน
มันก็มันต้องพิสูจน์กันยาวนะ

สามีภรรยาสองคนนี้ที่ไม่ได้จดทะเบียนกันเนี่ย
เขาไปลงชื่อข้างหลังสลากด้วยกันทั้งสองคน
หากใครหากมีใครคนใดคนหนึ่งนำเงินไปใช้คนเดียว
อีกฝ่ายก็สามารถดำเนินคดียักยอกทรัพย์ได้
มีโทษจำคุก สาม ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามห้าสอง วรรคแรกนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปถามไปถามเพื่อนบ้าน
ถามเพื่อนบ้านของคนที่ถูกลอตเตอรี่อันนี้
บอกว่าฝ่ายหญิงมาเช่าอยู่คนเดียวหลายปีแล้ว
ส่วนฝ่ายชายเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณสามปี
หลังจากคบหากันฝ่ายหญิงก็จะมีน้าสาวของฝ่าย
เช่าอยู่ข้างด้วยที่ผ่านมาทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตามภาษาสามีภรรยาปกติ
ไม่คิดเลยว่าผู้ชายจะเคยมีครอบครัวอยู่แล้ว
หลังจากเกิดเรื่องขึ้นมาก็ไม่เห็นฝ่ายชายเข้ามาที่ห้องพักอีกเลย
อันนี้ตำรวจสามารถเอาเรื่องนี้ไปประกอบการสอบสวนได้
เพราะถือว่ามีคนรู้เห็นว่าชายหญิงคู่นี้เขาอยู่กันฉันสามีภรรยา

แล้วก็ฝ่ายหญิงที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าพอถูกแบบนี้มันเหมือนเป็นทุกขลาบ
ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้ไม่อยากถูกดีกว่า
เพราะว่าที่ผ่านมาสามสี่ปีที่คบกันมาก็ฝ่าฟันอะไรมาด้วยกัน
แต่พอมาเจอแบบนี้มันก็กลายเป็นทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทอง
สุดท้ายมันแค่งอนกันเพราะว่าต่างฝ่ายเอาครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาเกี่ยวข้อง
พอฟังข่าวแบบนี้แล้วคุณทัศนัยคุณระวังนะ
คุณถูกรางวัลบ่อยคุณไปตกลงกับใครไว้หรือเปล่า
มันจะไม่บอกใครเลยเก็บไว้คนเดียวเลย